ช่วงท้ายนะครับเราทิ้งท้ายกันที่รายงานพิเศษนะครับ
ในรอบปีนี้ผลงานของวงการฟุตบอลไทย

ไปติดตามได้จากรายงานแล้วพักสักครู่นะครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับไปตามข่าวช่วงสุดท้ายครับสวัสดีครับ
อดเยี่ยม ซึ่งในปีแพะนี้ปีที่ หนึ่งร้อย ของวงการฟุตบอลไทย จึงถือว่าเป็นปีทองและเป็นการเรียกศรัทธาของแฟนฟุตบอลไทยให้กลับ
โดยเริ่มที่สุดเรื่องแรกคือผลงานของทีมชาติไทยชุดใหญ่ภายใต้การนำทัพของโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง
สร้างผลงานสุดประทับใจในการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกที่กำลังมีลุ้นอยู่ในเส้นทางเข้ารอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายได้อีกครั้งในรอบ สิบสี่ ปี
กับผลงาน ห้า นัดเอาชนะได้ สี่ นัด และเสมอ หนึ่ง นัด ทำให้โอกาสผ่านไปเล่นในรอบสุดท้ายค่อนข้างสดใสในปีหน้า
พร้อมทั้งจุดกระแสแฟนบอลไทยทั่วประเทศให้กลับมาฟีเวอร์แบบสุดๆกันอีกครั้ง
ที่สุดเรื่องที่สองคือทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีชุดซีเกม ที่นำทีมโดยโค้ชโชค โชคทวีพรหมรัตน์ที่ยังคงรักษามาตรฐานเดิมพาทีมคว้าแชมป์ซีเกมสมัยที่ สิบห้า ได้สำเร็จ
ชนิดยิงคู่แข่งได้ถึง ยี่สิบสี่ ประตู และเสียเพียงลูกเดียวเท่านั้น จนทุกชาติในอาเซียนยกย่องว่า นี่คือราชันแห่งอาเซียนอย่างแท้จริง
ที่สุดฟุตบอลไทยเรื่องที่สามคือทีมชบาแก้วฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยในการบริหารงานของมาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำ
ที่ไปจารึกประวัติศาสตร์หน้าใหม่ในเวทีระดับฟุตบอลหญิงชิงแชมป์โลกที่ประเทศแคนาดา
เก็บชัยชนะได้หนึ่งนัดจบอันดับที่สิบเจ็ดของการแข่งขัน
ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ของวงการฟุตบอลไทยที่จะต้องจดจำไปอีกยาวนาน
กับวีรสตรีไทยที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศโด่งดังไปทั่วโลก
ที่สุดเรื่องที่สี่ต้องยกให้กับเหล่านักรบปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
ที่กวาดแชมป์ไปทั้งหมด ห้า รายการในปีเดียวเป็นสโมสรแรกของเอเชียที่ทำได้
ต่อด้วยคว้าแชมป์ลีกครับสมัยที่ สี่ ด้วยการเอาชนะศรีสะเกษหนึ่งประตูต่อศูนย์
ไม่แพ้ทีมใดในลีกตลอดทั้งฤดูกาล
ก่อนที่จะผงาดคว้าแชมป์อีกสองรายการ

ด้วยการเอาชนะเบิงเกดอังกรหนึ่งประตูต่อศูนย์
ที่เอาชนะคู่ปรับตลอดการ
จารึกประวัติศาสตร์หน้าใหม่วงการฟุตบอลไทยได้สำเร็จ
ปิดท้ายที่สุดฟุตบอลไทยเรื่องที่ ห้า
คือนักเตะขวัญใจมหาชน
ในปีนี้ต้องยกให้ตังสารัฐ
ที่มีแฟนเพลงเข้าไปรับชมกันกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านวิวในตอนนี้
ด้วยผลงานที่โดดเด่นกับทีมชาติไทย
ทั้งในฟุตบอลโลกและในฐานะกัปตันทีมซีเกม
ทำให้เขากลายมาเป็นนักฟุตบอล
ครองใจคนไทยมากที่สุดในปีนี้ด้วย
อย่างนั้นก็ขอให้เธอโชคดี ไม่ต้อง